ข่าวความสูญเสียของน้องสแตมอายุสี่ขวบที่นั่งกินหมูปิ้งอยู่หน้าบ้าน
นะครับก่อนจะไปโรงเรียนแล้วรถกระบะพุ่งเข้าชน ข่าวนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับหลายคนนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจบุรีรำแจ้งข้อหาเพิ่มกับคนขับรถกระบะเป็นสี่ข้อหาแล้วนะครับ
หลังจากตรวจสอบพบว่า ปัสสาวะเขาเป็นสีม่วงด้วยครับนี่ครับจังหวะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ความคืบหน้ากรณีที่รถกระบะสีเขียวคันนี้นะครับทะเบียนบุรีรัมย์ลักษณะเป็นรถบรรทุกแบบบรรทุกวัวบรรทุกควายนะฮะ
พุ่งข้ามเลนชนรถพลิกอัพก่อนฟอร์ดเรนเจอร์
แล้วก็เสียหลักพุ่งเข้าชนร้านขายของริมถนนบ้าน
ไซโยงตะบนกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับ
เป็นเหตุให้เด็กชายพีรพลหรือว่าสแตมอายุสี่ขวบเท่านั้นลูก
นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกับพี่สาวอายุห้าขวบอยู่ข้างแม่
แม่เนี่ยคว้าลูกสาวได้นะครับแต่รถพุ่งชนลูกชายไปอัดติดอยู่กับแผ่นโต๊ะหินอ่อน
แล้วก็ทับตัวน้องจนเสียชีวิตครับ
ล่าสุดสพเมืองบุรีรำแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายสมรวยโพกลางอายุหกสิบห้าปี
เขานี่แหละเป็นคนขับรถกระบะคันนั้นที่ก่อเหตุ
ก็คือเสพสารเสพติดเนื่องจากปัสสาวะเป็นสีม่วงครับก็มียาบ้านั่นแหละ
แล้วก็เสพสารเสพติดแล้วขับรถถือว่าภาษาข่าวเขาเรียกเสพขับนะฮะ
ข้อหาเสพขับ จากนั้นนะครับจากนั้นก็แจ้งข้อหาไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน รวมทั้งสิ้น สี่ ข้อหา
ในชั้นสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับและนำตัวผู้ต้องหาส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว
จากการสอบถามในสมรวยผู้ต้องหานะครับก่อนนำตัวขึ้นรถเขาบอกเขาเครียดจริง
เครียดสงสารเด็กถามว่าอยากไปขอขมาเด็กกับครอบครัวไหมล่ะ
นายสมรวยบอกว่าให้ลูกสาวไปแล้วไปร่วมงานศพไปขอโทษครอบครัวของเด็กครับ
ครับรับดีด้วย อ๋อเครียดไหมคะ อืมสงสารเขา อยากอยากไปไหว้ขอขมาเขาไหมคะ เครียดเลยเนาะ สงสารเขา ครับ นี่ให้ลูกสาวไปแล้วครับ ครับ อ๋อให้ลูกสาวไปแล้ว ผู้สื่อข่าวไป
ที่บ้านของนายสมรวยครับไปคุยกับนางสุดโพกลางอายุหกสิบสี่คนนี้เป็นภรรยาเป็นเมีย
เล่าบอกว่าสามีมีอาชีพซื้อขายวัวควายนะนะ
ก่อนเกิดเหตุไปซื้อวัวควายนะครับเป็นควายเป็นควายควายมาหนึ่งตัว
เอาไปขายที่ตลาดนัดวัวควายที่ลำปลายมาตรครับ
สามีออกจากบ้านไปตั้งแต่ตีหนึ่งเจ็ดพฤศจิกายนกระทั่งกลับมาถึงบ้านเก้าโมงเช้า
บอกว่าเธอฉันขับรถไปชนคนมาแหละนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวูบไม่รู้ชนอะไรบ้างมารู้ตัวอีกทีอยู่ในบ้านเขาแล้ว
หยุดอยู่ในบ้านเขาแล้ว พยายามจะไปดูว่ามีคนเจ็บหรือเปล่า
แต่มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำร้ายเขาเลยต้องวิ่งหนี
จากนั้นไปมอบตัวที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ครับยืนยันนะบอกไม่ได้เมาฮะ แกไม่ได้หนีหรอก แกว่าถ้าแกอยู่ ถ้าแกอยู่เขาก็ ตีแกแหละแกว่า เออก็ เออ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจแค่บอกว่าหลับในไม่ได้ไง แกหลับใน
แกหลับในเพราะว่าแกไปตีหนึ่งไปตอนกลางคืนเนาะก็อายุก็เยอะแล้วไง แกก็วูบด้วยแหละ แกก็เป็นเวียนหน้าเป็นวูบเป็นอะไรด้วย
ขณะที่ศพของน้องสแตมครับคุณผู้ชมครับ พ่อของน้องกับครอบครัวตกลงกันว่า
จะเอากลับนครศรีธรรมราชครับเอาทำไมอะจะไปชาปนกิจที่นั่น
เพราะว่าน้องสแตมเนี่ยสนิทกับคุณปู่คุณย่าซึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ
ส่วนวันชาปนกิจก็ยังกำหนดวันไม่ได้เพราะตอนนี้ทุกคนในครอบครัวต่าง
ต้องการอยู่กับน้องให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ